บึงกาลนะครับเขาบอกว่าช่วงเวลานี้ฤดูฝนนะครับ

แขกใส่หมวกให้ต้นยางพาราครับคุณผู้ชมครับ

ถ้าฝนตกเมื่อไหร่ครับชาวบ้านเขาไม่ออกไปกรีดยางไม่ได้
เวลานี้ครับสบายนะครับจะฝนตกจะหน้าร้อนหน้าหนาวนะครับ
เมื่อมีหมวกสบายกรีดได้หมดนะครับ
นี่คือชาวบ้านในตำบลโนนสว่างอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาล
นับได้ประมาณ สามสิบ ครัวเรือน ลงแขกกันใส่หมวกครับ
หรือว่าแผ่นพลาสติกกันฝนให้ต้นยางพารา
เพื่อให้สามารถกรีดยางในช่วงฝนตกได้
น้ำฝนไม่ไหลลงไปผสมกับน้ำยางหน้ายางหรือว่ารอยกรีดไม่เน่าครับ
นี่แหละครับการลงแขกใส่หมวกให้ต้นยาง
ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนในแต่ละสวนยางในหมู่บ้านจนครบ
โดยเจ้าของสวนจะทำอาหารมาเลี้ยงแรงงานที่ช่วยลงแขก
ไม่ต้องจ่ายค่าแรงเพราะหากจ้างลูกจ้างมาจะคิดค่าแรง
ราคาสวมหมวกให้ต้นยางนะครับต้นละหกบาทเลยทีเดียว
หรือว่าถ้าจ้างไปรายวันก็คิดได้ก็สี่ร้อยบาทนะครับ
การลงแขกก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากแหละครับผม
และยังเสริมสร้างความสามัคคีปองดองในชุมชนอีกด้วย
และแม้ว่าการใส่หมวกให้ต้นยางจะเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นต้นละ สี่ถึงห้า บาทนะครับ
โดยต้องจ่ายค่ารวดค่าพลาสติกค่าปอฟางค่าน้ำมัน
ค่าน้ำยาฟินโค้ดนะครับกันน้ำซึม
แต่ชาวสวนยางก็บอกว่าคุ้มค่ากับผลผลิตถ้าได้นะครับ
เพราะว่าไม่ต้องหยุดกรีดยางตอนฝนตก
มีผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง
ไอเดียแบบนี้สร้างสรรค์จริงนะครับ
ดีนะฮะต้องมีไอเดียมีแนวคิดนะฮะ
ในการที่จะพัฒนาการเกษตรของท่านนะครับ

นี่สวมหมวกต้นยางนะครับผมครับ
ไม่เสียโอกาสในการสร้างรายได้นะครับ ยอดเยี่ยมครับ